มีความคืบหน้าอีกหนึ่งเหตุการณ์ครับเป็นเหตุการณ์อุกอาจครับเกิดขึ้นในงานบวชงานบุญแท้ๆแต่ มีการยิงกันหลายนัดแล้วมีคนตายด้วยนะครับ อืม
หลังจากนั้นมีการยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อเปิดทางหนีครับเคลียร์ใจเหมือนจะไม่จบทั้งๆที่มันเคยมีปมเหตุเรื่องราวเกิดขึ้นสิบปีก่อน
ล่าสุดมาเกิดเรื่องเศร้าขึ้นในงานบวชติดตามเรื่องนี้กันหน่อยนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่งานบวชชาวบ้านในตำบลพิกุณฑองครับ
ตัวเมืองราชบุรีช่วงค่ำเมื่อวานนี้ครับ
ตำรวจสภเมืองราชบุรีก็ไปตรวจสอบ นำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายไม่รอดนะครับตำรวจไปตรวจสอบครับ
ก็ไปเจอกระบะสีบรอนเงินครับ ซึ่งเป็นคันที่ผู้ตายเนี่ย
เขานั่งดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อนอีกสามคน
นอกจากนี้ก็ไปเจอกองเลือดแล้วก็ปลอกกระสุนปืน
เก้า มม ตกอยู่ สิบ ปลอก มีกระบะซึ่งเป็นรถมีแคปจอดอยู่ด้วยนะครับ
แล้วมีรอยกระสุนปืนเจาะเข้าไปที่แคป

ความเสียหายเนี่ยตำรวจก็ตรวจสอบอย่างละเอียดครับ
มอเตอร์ไซค์แถวนั้นก็เกิดความเสียหายเช่นเดียวกัน
ทั้งหมดนี้เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานครับ

คือนายชัยวัดชมชื่นอายุสี่สิบเก้าปี
เป็นอดีตสมาชิกอบตในพื้นที่
ปัจจุบันเนี่ยเขามีตำแหน่งเป็นประธานอาสาสมัคร

แล้วสิ้นใจตายในขณะนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ฝั่งคนก่อเหตุมีพยานยืนยันบอกว่า
เขาคือนายประทีบจอมคำ

รู้แต่ว่าดำรงตำแหน่งรองประธานอาสาสมัครแล้วก็เป็นเครือญาติกับคนที่ถูกยิงฮะ
แสดงว่าด้วยลำดับศักดิ์ทางญาติเป็นญาติกัน
ด้วยหน้าที่การงานทำงานในตำแหน่งใกล้เคียงกันเพราะผู้ตายเป็นประธาน
เขาเป็นรองประธานอาสาสมัครครับคนยิงเนี่ยนะฮะ
หลังเกิดเหตุเขาก็ยิงปืนขึ้นฟ้าสองนัดเปิดทางหนีครับ ก่อนหน้า
นั้นเนี่ยรัวแปดนัดยิงต่อเนื่องจากด้านหลัง ยิงเข้าร่างนายชัย
วัด เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์สลดนะครับที่เกิดขึ้นในงาน
บวชตำรวจเก็บหลักฐานทั้งหมดครับสอบปากคำเบื้องต้นรู้ว่า
ทั้งสองคนเนี่ยเคยมีปัญหากัน คือฝั่งมือยิงเนี่ยเคยยิง
ลูกชายคนตายเจ็บเมื่อสิบปีที่แล้วแล้วก็ติดคุกไปเพิ่ง
จะพ้นโทษมาเมื่อ ห้า ปีก่อนครับ แล้วก็กลับมาทำงานร่วม
กันนี่คือคนก่อเหตุครับคุณผู้ชมจนถึงตอนนี้ญาติก็ยัง
งงแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาหนีไปไหนคนยิงเนี่ยนะฮะ ส่วนนี้
ครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ นายชัยวัฒน์นะฮะที่โดนยิงนะครับ
พื้นที่ไปที่โรงพยาบาลราชบุรีไปพบกับครอบครัว
ผู้ตายครับกำลังรอรับศพจะนำร่างเนี่ยกลับไป
บำเพ็ญกุศลนะฮะถามเมียผู้ตายซึ่งก็
ยังเสียใจอยู่เธอบอกว่านี่งงมากเลยยังงง

เหตุใดทำไมฝั่งนู้นเขาต้องมายิงผัวฉันด้วย
เขาเคยยิงลูกชายฉันจนเขาติดคุกแล้วพ้นโทษมา
จริงเนี่ยต่างคนต่างอยู่มานานแล้วนะ
เรื่องนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าปมเหตุมันจะเกิดจากอะไร
ถ้าหากว่าเป็นเรื่องเก่ามันเกือบสิบปีแล้วนะ

มันชัดมากว่าเขาต้องการเอาถึงตายครับ
กินเวลานานนะไม่ใช่ไม่ใช่วันสองวันหรือเดือนสองเดือน
หรือปีนึงนะ คือคนเรามันกินเหล้าด้วยกันอะไรด้วยกันนะ แฟนเขายังบอกว่าบางทีตอนนั้นก็เคยบอกกับว่า เราไปนั่นแบบเราก็พูดกับแฟนว่าอะไรไปอะไรนั่นนะเขาอะไรเงี้ยเขาบอกโอ๊ยไม่มีอะไรแล้ว อะไรประมาณนั้น
เมียผู้ตายนะครับส่วนลูกชายของผู้ตาย

ก็คือคนที่เคยถูกยิง
เมื่อประมาณสักเกือบสิบปีก่อน
เขาก็เปิดเสื้อให้ดูเลยนะฮะ
บอกว่าเนี่ยดูนะผมมีบาดแผล
เดี๋ยวลองดูภาพเปิดเสื้อครับนี่ฮะมีรอยถากกระสุนครับ
โดนยิงเข้าไปบริเวณใกล้กับหลัง
และใกล้กับช่วงเอวตรงจุดนี้นะครับ
ตอนนั้นโดนยิงจนล้มลงกับพื้นแล้วกระสุนฝังในหนึ่งนัดด้วย

ยังไม่รู้เลยว่าทำไมเขาต้องมายิงพ่อผมด้วย

แล้วพอเขาพ้นออกมาจากคุกเนี่ยห้าปีเนี่ยต่างคนต่างอยู่แล้วนะ

ไม่ถือโทษโกรธแล้วมันผ่านมาแล้วก็ผ่านไป
จนกระทั่งพ่อมาถูกยิงตายเนี่ยแหละครับ
อยากรู้ว่ามัน มันเพราะมันเพราะอะไรถึงได้ไปยิงพ่อแบบ ขนาดนั้นน่ะ

มาตามกฎหมายครับพี่

ระหว่างนี้คุณจ๋านักข่าวของเราไปที่บ้านของมือยิงฮะ
พบว่าบ้านหลังดังกล่าวอยู่ห่างจากวัดที่จัดงานบวชแค่สามร้อยเมตรเท่านั้นเองนะครับ
หลานสาวผู้ก่อเหตุบอกว่าเขาหนีไปแล้ว

ในขณะที่เมียของผู้ก่อเหตุยังไม่พร้อมให้สัมภาษณ์เธอยังเสียใจ
แล้วเธอก็ไม่คิดว่านี่ผัวฉันจะเป็นฆาตกรเหรอเนี่ย
แล้วยิงถึงตายเลยนะเนี่ยรอบนี้
หลังเกิดเรื่องเขาไม่ติดต่อมาหาฉันเลย

แล้วก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีปัญหาอะไรกันกับผู้ตาย
ตำรวจโรงพักสภเมืองราชบุรีครับขออนุมัติศาลจังหวัดราชบุรีออกหมายจับแล้วนะฮะ
เมื่อขออนุมัติหมายจับแสดงว่ามีหลักฐานชัดเจนแน่นหนาเพียงพอ

หลังจากที่ขอสารอนุมัติหมายจับนายประทีปผู้ก่อเหตุนะครับ
คนนี้ฮะตอนนี้ชุดสืบกำลังลงพื้นที่กดดันและตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
เบื้องต้นแจ้งข้อหากับผู้ชายคนนี้คือ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและความผิดตามพรบอาวุธปืนนะครับ

มีเบาะแสว่ามือยิงยังคงซ่อนตัวในพื้นที่
แล้วตำรวจกำลังไล่เช็คประสานกับตำรวจพื้นที่อื่น
โดยเฉพาะช่วงรอยต่อกับอำเภอสวนพึ่ง
เพราะตรงจุดนั้นเป็นจุดละเอียดอ่อนครับ
สามารถจะหลบหนีออกนอกประเทศไปยังเพื่อนบ้านได้ผ่านช่องทางธรรมชาติ
ในขณะเดียวกันครับไล่เช็ควงจรปิดทั้งหมดแกะเส้นทางการหลบหนี
และคาดว่าจะหลบหนีเพื่อตามตัวมาดำเนินคดีครับ หากนายประทีปดูข่าวอยู่ตอนนี้
ไทยรัฐนิวโชว์หรือใครเห็นเบาะแสเห็นผู้ชายหน้าตาแบบนี้
รีบแจ้งเขานะครับว่าให้พาตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
เข้าพบกับตำรวจโดยเร็วโทษหนักจะได้กลายเป็นเบาฮะ